ปรากฏว่ามีประชาชนมาร้องเพจสายไหมต้องรอดบอกว่า
แทนที่ตำรวจจะเอาปืนมาปกป้องผมเนี่ย
เขาชักปืนแล้วขึ้นลำกล้องข่มขู่ผมอะ
แล้วผมต้องทำยังไง เห็นไหมอันเล็กๆเนี่ยเขายืนแล้วเขาจะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขา ชัดไหม มันไม่ชัดครับเนี่ยมือถือปืนอยู่ เมียเขาลุกมาห้ามเนี่ย ผมก็ไหว้ขอโทษเขานะตรงเนี้ย เนี่ยเมียเขาห้ามอยู่ ดันกันจะยิงปืนจะยิงผม นี่คือคลิปวงจรปิดเหตุการณ์ที่ในโบ
สต์นะคะเขาเป็นพนักงานตรวจสอบอุบัติเหตุบริษัทประกันแห่งหนึ่งอะเอามาเป็นหลักฐานในการร้องขอความช่วยเหลือจากนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
ค่ะ คือคุณโบ๊ทเขาเล่าบอกว่า เมื่อวานช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นเขาเนี่ยได้รับการติดต่อจากบริษัทของเขาว่าลูกค้าเนี่ยประสบอุบัติเห ครับ
เขาที่เป็นพนักงานเคลมประกันก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาลูกค้าถูกไหมคะเขาก็ไปนะคะอยู่ตรงถนนเอกชัยซอยเอกชัยเจ็ดสิบเอ็ด

แล้วก็ลูกค้าเป็นรถยนต์
ไปถึงเขาก็ต้องขอเอกสารตามขั้นตอนเนาะ

เอ้าทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีอะ ทะเบียนที่ให้กับทะเบียนของตัวรถมันไม่ตรงกันอะ
ทำยังไงล่ะทีนี้พอถามไปว่าพี่มันไม่ตรงกันนะ
เขาบอกว่าผมเป็นตำรวจแล้วแล้วยังไงก็ทะเบียนไม่ตรงกันแล้วพี่เป็นตำรวจแล้วคือยังไงดี
ถามว่าเป็นตำรวจจริงไหมเอาจริงผมก็ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้เอาบัตรมาให้ดู
แต่เขาลักษณะและแต่งตัวเนี่ยก็คล้ายตำรวจอยู่แต่ก็ยังคุยกันปกติไม่มีอะไรนะ
จนกระทั่งตกลงเรื่องค่าเสียหายแล้วว่าทางคู่กรณีจะจ่ายสี่พันบาท
แล้วเขามีการขอต่อรองเหลือ สามพันห้า ก็ตกลงโอเคกันไป
ทีนี้ ขออภัยตกลงไม่ได้สิเพราะเขาบอกว่า มันลดให้ไม่ได้จริงพี่
เพราะกรณีที่ทะเบียนไม่ตรงกันมันไม่สามารถทำบันทึกยอมรับผิดได้
ไม่งั้นก็ต้องขอให้ไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก
ทีนี้ถ้าไปโรงพักเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเป่าแอลกอฮอลตรวจสอบด้วย
เขาบอกพอเขาพูดถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะทำให้คู่กรณีไม่พอใจ
คิดว่าเขาไปข่มขู่หรือเปล่าจังหวะนั้นคู่กรณีควักปืนออกมาจากกระเป๋าเลย
แล้วก็เอามือขึ้นลำกล้องเหมือนพร้อมจะยิง
ซึ่งแฟนของคู่กรณีก็ลุกมาห้ามไว้ตัวเขาเองก็ยกมือไหว้ขอโทษเลยนะ
บอกพี่ผมมีลูกเล็กอย่าทำผมเลย
หลังจากนั้นคู่กรณีก็ทำท่าโทรศัพท์เหมือนจะตามเพื่อนตามใครมา
เขาบอกมันดูไม่ค่อยปลอดภัยแล้วอะ
เขาเลยไปบอกลูกค้าฝั่งเขาบอกว่าพี่เราแยกย้ายกันก่อนดีกว่า
เพื่อความปลอดภัยเพราะไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงแบบไหน
ทีนี้หลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้ว
คุณเอกพบก็ถามว่าเอาแล้วน้องได้ไปแจ้งความหรือยัง

ผมก็กลัวว่าผมจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะเขามีการโทรเรียกให้เพื่อน ตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเขาจะหยิบพวกซองบุหรี่หรืออะไรมันอยู่ในกระเป๋าข้าง พอผมเห็นเขาหยิบออกมาปุ๊บเมียเขาเขาตบมืออย่างเงี้ย ตบมืออย่างนี้ผมก็มองไปถึงรู้ว่าเป็นปืนเป็นปืนเล็กๆครับประมาณเนี้ยเป็นปืนพกเล็ก ๆ ครับ แล้วก็มีการเหมือนชักแล้วครับหน้าสไลด์แล้วครับ
ตอนที่ผมเห็นปืนผมก็ยกมือไห้ขอโทษเขาเลยนะ
เพราะว่าบางทีผมก็มีลูกเล็กอะครับ

เขาก็ยังจะยึกยักจะจะใส่ผมอีก
ผมก็ไหว้ไปประมาณสี่ห้ารอบได้ครับ
คุณเอกพบก็เลยพาโบ๊ทไปแจ้งความที่สนบางขุนเทียนนะคะ
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ก่อเหตุด้วย
ไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจจริงหรือไม่
แต่คุณไม่มีสิทธิ์เอาปืนมาขู่คนอื่นแบบนี้
ฝากไปที่สอนอบางขุนเทียนแล้วก็สำนักงานเขตจอมทองช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อย

เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดสำนักงานเขตจอมทองค่ะ
นี่เขาฉุดอะไรเนี่ยเขาถึงได้อยู่ดีชักปืนขึ้นมา
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็พบว่าน่าจะนะเป็นเจ้าหน้าที่
ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของเขตจอมทองนะครับ
น่าจะ อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสำนักงานเขตจอมทอง
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องฝากไปยังสำนักงานเขตจอมทอง
ถ้าเจ้าที่ของท่านออกมากระทำลักษณะแบบนี้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับแล้วปืนนั้นน่ะไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอม
แต่ปืนจริงปืนปลอมก็ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ
ล่าสุดคุณเอกพบก็เลยพาโบ๊ทไปพบกับพันตำรวจโทสมบัติมีล้อม

ทีนี้พอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย

ชื่อว่านายกวีวัฒน์ ก็มีการเรียกตัวเข้ามาพบ
พนักงานสอบสวนพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ
แต่ก็อย่างที่คุณเอกพบบอกจะปืนจริงหรือปืนปลอมมันก็ผิดกฎหมายทั้งคู่ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
พอสอบปากคำนายกวีวัฒน์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีการสั่งปล่อยตัวชั่วคราว

ข้อหาก็คือพกพาสิ่งเทียมอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ถ้ามีข้อหาอื่นที่เข้าข่ายเนี่ย
เขาก็จะต้องมีการเรียกตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ก็คือปืนที่เขาใช้ขึ้นมาข่มขู่
ใจเย็นๆครับ เข้าใจว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อน

ไม่ใช่แค่คนร้อนควายเองก็